เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปต่อเนื่องกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันดีกว่านะคะ
ช่วงนี้ฝนตกน้องอึงอ่างเขาก็ออกมาเล่นน้ำ
แต่ว่าก็โดนชาวบ้านเขาจับไปขายสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะคุณผู้ชม

ช่วงนี้ฝนฟ้าขนองกระจายลงมานะคะ
ทำให้น้องอึงอ่างออกมาเล่นน้ำ

เขาก็จับอึงอ่างขายรายได้ดีกันเลยทีเดียว
แต่ละคนเนี่ยจับได้ถึง ห้าถึงสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ
บางคนแบบเชี่ยวชาญมากได้ถึงสามสิบกิโลกรัม
ก็เลยสร้างรายได้เฉลี่ยครั้งนึงเนี่ย
ได้ ห้าร้อยถึงสามพัน บาทเลยทีเดียว
เราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งนะก็คือคุณสนุรัตน์อุทัยคำค่ะ
เป็นชาวบ้านอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
บอกว่าทุกปีหลังจากฝนแรกเนี่ยชาวบ้านก็จะรีบเตรียมอุปกรณ์นี่แหละ
มาจับอึ่งกันแล้วก็เอามาขายเป็นรายได้
และนอกจากนั้นก็เอามาทำกินกันด้วย
อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะมีอึ่งปิ้งใช่ไหมก็จะมีทั้งอึ่งไข่กับอึ่งที่ไม่มีไข่
อึ่งไข่เนี่ยเขาขายได้ไม้ละห้าสิบบาท

ถูกต้องส่วนอึ่งไม่มีไข่ก็ไม้ละสามสิบบาท

เอามาทำกินอเด็ดอร่อยหลากหลายเมนูนะ
ใครที่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะทานอึ่งบ้าง
เขาก็ขายเหมือนกันนะขายเป็นกิโลเลยเอาไปให้ไปแปรรูปเอาเอง
ยกตัวอย่างละกันอย่างอึงโกรงเนี่ย
มีไข่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าไม่มีไข่ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเผื่อว่าใครอยากจะกินอึ่งแบบนี้สดนะคะ
ก็หาแวะซื้อได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เอาล่ะไปลองทานดูใครอยากลองทานนะครับ
เออเห็นแล้วนึกว่าเออ

ก็น่าจะอร่อยช่วงนี้ด้วยนะขายดิบขายดีกันนะคะ
สนใจก็ลองไปซื้อหากันได้นะจ๊ะ